ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาขีดเส้นใต้สูตรจัดตั้งรัฐบาล
ช่วงนี้สูตรไหนอะไรยังไงบวกลบคูณหารกันแบบไหน
สูตรไหนจะมีก้าวไกลสูตรไหนจะไม่มีใช่ไหม

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุด ของคนทั่วไป
แต่ว่าการเมืองก็ไม่หยุด เพราะว่าการเมืองอยู่ในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็ม
และการเมืองสับสนวุ่นวายเหตุผล ที่อดีตนายกรัฐมนตรีคุณอานันท์ปันยารชุนยกขึ้นมานั่นแหละ
ซึ่งผมก็เคยพูดไปหลายครั้งว่าการตั้งรัฐบาลที่มันยุ่งยาก
ความไม่ปกติของประเทศไทย ความไม่ปกติของการเมืองไทย
มันมีต้นตอมาจากรัฐธรรมนูญที่กำหนดบทเฉพาะกาล ให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง
เลือกโหวตนายกรัฐมนตรีได้
ฉะนั้น ท่านอดีตนายกคุณอนันต์ก็ยืนยัน ก็ยืนยัน วันนี้เรื่องของการ ตั้งรัฐบาล
วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมแล้ว เหลือวันที่สี่ อีกสามวัน ก็จะมีการโหวตยื่นนายก
ตั้งรัฐบาล ยังไม่นิ่งครับ เกมยังเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นรายวัน ข่าวจริงข่าวปลอมไม่รู้ เต็มไปหมด
ฉะนั้นต้องฟังนิ่งที่ข่าวปล่อยมันมีเยอะ
เพราะข่าวจริง มันหยุดความเคลื่อนไหว ข่าวจริงหยุดความเคลื่อนไหว
เพราะว่าแกนนำพรรค ที่อยู่ในกลุ่มที่เจรจาเรื่องตั้งรัฐบาล เขาสงบนิ่ง
เขาไม่ได้ให้ข่าวเพิ่มเติมเขาไม่มีความคืบหน้าให้กับข่าว
ฉะนั้นวันนี้ก็เลยยังไม่ตกผลึกว่าจะเป็นยังไง
แต่ว่าแน่นอนครับ คำถาม ที่เป็นสูตรทางการเมืองตกลงถามว่า

มันก็มีอยู่สองแบบเท่านั้นแหละครับ
คือหนึ่งสูตรสลายแปดขั้ว ที่ร่วมกันตั้งรัฐบาลกันมา
ก็คือต้องก้าวไกล ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
เพราะขืนเอาก้าวไกลไว้ด้วย
พักไหนสวและพักอื่นสส ซีกรัฐบาลเดิม
เขาก็ไม่ลงคะแนนให้นายกรัฐมนตรีที่จะมีโหวตกันในช่วงวันที่สี่
กับสูตรที่สอง ก็คือแปดพรรคยังอยู่กันเหมือนเดิม
ก้าวไกลก็อยู่ แต่ว่าสามารถเจรจา เอาพรรคอื่น มาผสมกันได้
ถึงแม้ว่าช่วงแรก จะบอกว่าร่วมงานกันไม่ได้
แต่ว่าถ้าเจรจาถึงจุดที่
จะมาทำงานร่วมกันได้ ก็ไม่มีปัญหา
โหวตนายกรัฐมนตรี วันที่สี่ผ่าน เพราะว่าพรรคที่เขาจะเอามาเนี่ย
มีตั้งเจ็ดสิบเอ็ดเสียงคือพรรคภูมิใจไทย
นี่คือยังไม่นิ่งเหตุที่การเมืองยังไม่นิ่ง
ก็เพราะว่า มันมีตัวที่เรียกกันว่าผู้กำหนดเกมเกิดขึ้น
ผู้กำหนดเกมก็คือคนที่เขียนบทกำกับ
ให้ความคืบหน้าในการตั้งรัฐบาล เป็นไปอย่างที่ เขากำลังเจรจากันอยู่
ตำแหน่งหัวหน้าพักตำแหน่งเลขาธิการพรรค ที่กำลังเจรจากันอยู่
ก็เจรจาไปตามบทตามสคริปต์ มันก็ยุ่งซ้อนเข้าไปอีก
การเมืองเรานี่ก็แปลกนะครับ

ในพรรค กลับไม่มีบทบาทสำคัญในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน
แต่สามารถสั่งการ ให้พรรคการเมือง
ให้การเมืองเดินไปตามทิศทางที่เขาเจรจากันได้
บ้านเมืองเราก็แปลกอย่างนี้
ฉะนั้น เที่ยงวันนี้ เราลองสำรวจหัวข่าวผ่านๆดูสิครับว่า

พักการเมือง ไอ้การตั้งรัฐบาลมันจะเป็นยังไง
ไล่ลงมาตั้งแต่ มุมจากพรรคก้าวไกลก่อน
มุมจากพรรคก้าวไกลมีใครมาให้ข่าวมั่งล่ะครับ
ลังสิมันโรม ลังสิมันโรมบอกแปดพรรคยังแน่นปึก
วิโรจน์ลักษณาดีศรวิโรจน์โต้วุ่น
สูตรดีดก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ชี้อย่าเชื่อ
เพื่อไทยข้ามขั้วไปจับมือสองลุง นี่ฝ่ายของก้าวไกล
ทีนี้มุมที่สอง มุมที่สองก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยดึงดึงใครมามั่งล่ะครับ
ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้า
อันนี้เป็นข่าวเก่า แต่ที่มันใหม่ขึ้นมานี่ครับ
ประชาธิปัตย์ สิบเก้า เสียงมาด้วย ประชาธิปัตย์เนี่ยเขามีอยู่ยี่สิบ
แต่ว่าสิบเก้าเสียงเนี่ยอยู่ภายใต้ การควบคุมที่เขาบอกว่า
จะเอามาร่วมกับเพื่อไทยได้ อันนี้เป็นสูตรที่พูดถึงกันมาก
ในช่วง สองสาม วัน
สูตรนี้ เขาบอกว่า ก้าวไกลพร้อมจะโหวตนายกรัฐมนตรีให้
โดยไม่ต้องร่วมรัฐบาล อ้าวเพื่ออะไร
เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อไทยไปดึงพรรคสองลุง มาร่วมรัฐบาลด้วย
ฉะนั้นก็มีข้อแลกเปลี่ยนเพื่อไทยโหวตนายกให้
แต่ตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านแต่เพื่อไทยต้องไม่ดึงพรรคสองลุงมาร่วมรัฐบาล
สูตรนี้พูดกันมากในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ฉะนั้นก็จะขึ้นอยู่กับการเจรจา วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เป็นอย่างช้า
อันนี้ก็แปลว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เลือกตั้งวันที่สี่
คุณเศรษฐาก็ผ่าน การเมือง มาถึงจุดนี้
ก็มีคอการเมืองตั้งคำถามโน่นนี่นั่นทำไมเรื่องนั้นทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมเป็นอย่างนั้นมันเป็นไปได้ยังไง โดยเฉพาะ
ถ้าเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ ต้องจับมือกันจริง
อันนี้ก็จะตอกย้ำว่าการเมืองเนี่ยไม่มีมิตรแท้
ไม่มีศัตรูถาวร การเมืองเนี่ยขึ้นอยู่กับการประสานผลประโยชน์
ถ้าประสานผลประโยชน์กันได้ก็ไปด้วยกันได้
ประสานผลประโยชน์กันไม่ได้ก็ต้องแยกทางจากกัน
การเมืองอยู่อยู่แค่นี้แหละครับ แล้ว เหรียญมันก็มีสองด้าน
ในดีมีเสียในเสียมีดี ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย
เขาเรียกว่า ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่คุณทักษิณตั้งพรรคเพื่อไทยมาแล้วได้เป็นรัฐบาล
ก็อยู่กันคนละซีกกับฝ่ายค้าน อยู่คนละซีก ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ว่าปัญหาระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ คือมันที่มาของการเมืองแบ่งขั้ว
แล้วก็มี ก่อให้เกิด เสื้อเหลืองเสื้อแดง ก่อให้เกิดเสื้อเหลืองเสื้อแดง
และมีปรากฏการณ์ที่ทำให้ต้องเสียชีวิตมีปรากฏการณ์ที่ทำให้ต้องติดคุกติดตารางกัน
ห้ำหั่นกันระหว่างเสื้อเหลืองกับเสื้อแดง ถ้าวันหนึ่งหัวขบวน ของเสื้อแดงคือเพื่อไทย
กับหัวขบวนของเสื้อเหลืองในอดีต คือประชาธิปัตย์มาจับมือเดินหน้ากันไปได้
ก็น่าจะมีข้อดีว่าถึงเวลาที่การเมืองไทยสลายขั้ว สลายเสื้อเหลืองสลายเสื้อแดง
ให้การเมืองเป็นไปตามปกติ ทีนี้ก็มาถึงเรื่อง ของพรรคก้าวไกล
พักก้าวไกล ถ้าจะต้องดีดออกไปเป็นฝ่ายค้านจริงๆ
สิ่งที่พรรคก้าวไกลควรจะต้องทบทวน ก็คือเรื่องอะไร

วันนี้มีโพลของนิด้าโพล เขาไปสำรวจความเห็น
ไปถามคนนั้นคนนี้ไปถามคนที่นิยมพักเก้าไกล
ไปถามคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเป็นถาไปถามคนที่ เขาเรียกว่าด้อมส้ม
เขาถามว่า เพราะอะไร ที่ก้าวไกลมาตกอยู่ในสถานะอย่างนี้
โพชี้เหตุก้าวไกลวืดตั้งรัฐบาลเพราะดื้อ

นโยบาย คือนโยบายเกี่ยวกับสิ่งที่พรรคอื่นๆเขาไม่เห็นด้วย
ฉะนั้นอันนี้เป็นปัญหา
อันที่สอง พักเก้าไกลฟังแฟนคลับของตัวเองมากเกินไป
นี่คือฟังพวกด้อมส้มมากเกินไป
และเหตุผลรองลงมาคือ พรรคก้าวไกลทำทำตัวปิดกั้นตัวเอง
ทำให้ไม่ค่อยมีพันธมิตรทางการเมือง
ภาษาชาวบ้านคือไม่มีเพื่อนว่าอย่างนั้นเถอะ
ซึ่งภาษิตโบราณเขาบอกว่า
นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนบินสู่ที่สูงไม่ได้
นักเรียนเรียนดีสอบได้ที่หนึ่งแต่เพื่อนไม่มี

ผลสำรวจนี้ผมเข้าใจว่าตรงกับความรู้สึกของประชาชนไม่น้อย
แม้กระทั่งคนที่เลือกพรรคก้าวไกล
ช่วงหลังๆเขาก็มีความรู้สึกอย่างนี้
ว่า ก้าวไกลดื้อ ถ้ายอมถอยเสียบ้าง
ก็จะนำไปสู่ของการตั้งรัฐบาลได้
แล้วในโพลสำรวจเขาถามต่อว่า ถ้าในอนาคต
จะมีคนหนุ่มคนสาวตั้งพรรคการเมือง
แล้วมีลักษณะใกล้เคียงกับ ก้าวไกลนี่แหละ
แต่ว่ายืดหยุ่นมากกว่า มีบุคลิก
ประนีประนอมมากกว่าเป็นไปได้ไหม
ที่พรรคเหล่านั้นจะมาแทนก้าวไกล
นี่ คำตอบเป็นไปได้
ฉะนั้นอย่าประมาทความเปลี่ยนแปลงครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

คั่วการเมืองจะคลอดสูตรไหนก็ต้องรอจับตามอง